ในช่วงวันเสาร์บ่ายๆคุณผู้ชมที่อยู่บ้าน
ได้พบกับรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ

ศึกยอดมวยไทยรัฐจะมีนักมวยแจ้งเกิดจากเวทีนี้หลากหลายคน

ก็โอ้โหมีคนเก่งทั้งนั้นนะครับ
กันแบบสู้กันแบบเต็มข้อเต็มไม้เต็มมือ
แต่ล่าสุดนี้หนึ่งในนักมวยก็ดูเหมือนกับว่าจะโชคร้ายเหมือนกันนะครับ
นั่นก็คือชายน้อยชาวไร่อ้อยนะคะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีแววเลยล่ะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงชายน้อยชาวไร่อ้อย

ในทางคดีตำรวจบอกว่าตอนนี้เร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีค่ะ
ส่วนอาการคืบหน้าล่าสุดตอนนี้พ้นจากขีดอันตรายแล้วค่ะ
ญาติของนายทัศนาหลวงพลหรือว่าชายน้อยชาวไร่อ้อย
นักมวยไทยชื่อดังจากศึกยอดมวยไทยรัฐ
เฝ้าดูอาการของนายทัศนาที่ยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล

หลังจากที่ถูกกลุ่มคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์มาบนถนนลาดประเขา
ใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่รถกระบะที่นั่งโดยสารมาด้วย
ทำให้กระสุนปืนถูกนายทัศนาได้รับบาดเจ็บสาหัส
นายชูชาติหลวงพลหรือว่าชาติชายน้อยชาวไร่อ้อย
อดีตแชมป์มวยไทยชื่อดัง
ซึ่งเป็นพ่อของนายทัศนาบอกว่า
จากการสอบถามลูกชายแล้วก็ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทราบว่า
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาขณะที่ทั้งหมดกำลังขับรถกระบะมาตามถนนลาดประเขา

ปรากฏว่ารถกระบะเกิดไปเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ของกลุ่มวัยรุ่น
ที่กำลังประลองความเร็วบนถนน
แต่ว่านายทัศนาและเพื่อนพยายามที่จะจอดรถเพื่อเจรจาขอโทษ
แต่กลุ่มวัยรุ่นไม่พอใจกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่ถึงแปดนัดด้วยกัน
นายชูชาติยังบอกด้วยนะคะว่าจากการพูดคุยกับนายทัศนา
แล้วก็แพทย์ผู้รักษาทราบว่านายทัศนา
ยังคงพักรักษาตัวในโรงพยาบาลต่อไปอีกอย่างน้อย๑สัปดาห์
และอาจจะต้องพักการชกมวยอย่างน้อยสองเดือน
ส่วนจะสามารถกลับมาชกมวยไทยได้อีกหรือไม่
เรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูรออาการอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สำหรับชายน้อยชาวไร่อ้อยถือว่าเป็นนักมวยไทย
ในศึกยอดมวยไทยรัฐที่น่าจับตามองคนหนึ่ง
แล้วก็เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วนะคะสามารถคว้าเหรียญทอง
ในศึกมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์โลกมาครองได้อีกด้วย

ขณะที่การติดตามสืบสวนติดตามตัวคนร้าย
พันธุ์ตำรวจตรีสารวุฒิบุตรดีพนักงานสอบสวนสถานี
ตำรวจนครบาลบางเขนบอกว่าได้ให้ฝ่ายสืบสวนเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อใช้เป็นเบาะแสติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุด
ส่วนสาเหตุตำรวจสันนิษฐานว่าก็น่าจะมาจากกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังแข่งรถจักรยานยนต์ไม่พอใจ
ที่ถูกกลุ่มรถกระบะของกลุ่มผู้เสียหายเฉียวชน

ต้องรอให้ได้ตัวผู้ต้องหามาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคุณชายน้อยชาวไร่อ้อยด้วยนะครับ
ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการจะชมศึกยอดมวยไทยรัฐ
เป็นประจำทุกวันเสาร์ช่วงบ่ายๆปรับเวลาใหม่
บ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นเป็นต้นไปช่อง สามสิบสอง ไทยรัฐทีวีนะครับ